เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยยอดวันนี้ยังอยู่ที่ สองพัน อยู่เลย
คือถ้ายอดรวมลดลงนะแต่ถ้าไปดูตามพวกของผู้ป่วยที่อาการวิกฤตหนัก

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นตัวเลขแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราสรุปให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ
สำหรับตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะ
วันนี้เรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สองพันสี่สิบแปด รายค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อในประเทศนะคะ สองพันสามสิบแปด ราย แล้วก็ต่างประเทศเนี่ย สิบ ราย
วันนี้แม้ว่ายอดผู้เสียชีวิตจะลดลงจากเมื่อวานแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่น้อยเลยนะคะ
เรามีผู้เสียชีวิตถึงแปดศพด้วยกันค่ะทำให้ยอดเสียชีวิตสะสมเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดศพแล้ว
แล้วก็ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายนะคะ
ตอนนี้มี ห้าสิบ จังหวัดทั่วประเทศแล้วนะคะที่ออกคำสั่งให้ประชาชนใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
เมื่ออยู่นอกเคหสถานหรือสถานที่สาธารณะ
คำว่าเคหาสถานถ้าเอาตีความง่ายก็คือนอกบ้าน
คือเดินออกจากบ้านเมื่อไหร่ปุ๊บก็คือต้องสวมหน้ากากอนามัยเลยนะคะ
ฝ่าฝืนมีโทษสูงสุดตามแต่ละพื้นที่กำหนดค่ะ
อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยสั่งปรับคนไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า สองหมื่น บาท
อันนี้ปรับจริงนะคะบางจังหวัดปรับเยอะกว่านี้อีกนะ
คุณผู้ชมดูอัปเดตรายชื่อ ห้าสิบ จังหวัดได้ตามหน้าจอของเรา
ไว้ก่อนก็ได้นะคะเผื่อว่าดูไม่ทันว่ามีจังหวัดไหนบ้าง
ก็ขอให้ทุกคนร่วมมือแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยก็แล้วกันนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนี่แหละ
นางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ประหลัดกรุงเทพมหานครก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนสับสนว่าตกลงคำว่านอกบ้านในที่นี้คือ
ไม่ว่าจะอยู่ในอาคารในรถยนต์อันนี้คือถือเป็นนอกบ้านหมดเลยไหม
เรื่องนี้ค่ะคำตอบคือใช่นะคะใช่ค่ะ
นับหมดเลยนะคะคือประชาชนต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่นอกบ้าน
หรืออยู่ในสถานที่สาธารณะไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าตอนที่เราอยู่เราอาจจะอยู่คนเดียวก็จริง
แต่พอเรากลับไปแล้วเนี่ยอาจจะมีคนอื่นมาใช้สถานที่นั้นต่อจากเรา
เพราะฉะนั้นคือต้องใส่ตลอด ส่วนกรณีในรถยนต์ค่ะฟังแบบนี้
ถ้าสมมุติว่านั่งมาในรถยนต์แล้วมีคนอื่นอยู่ด้วยจะหนึ่งคนจะสองคนก็ตาม
ต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะถึงแม้จะบอกว่าอ๋ออันนี้คนที่บ้าน
แม่ พ่อ ไม่ได้คนในครอบครัวคือเอาเป็นว่าไม่นับความสัมพันธ์ค่ะ มาด้วย กัน
นับจำนวนอยู่ในรถถ้ามีเกินหนึ่งคนต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะคะ
สมมุติถ้ามีคนนึงใส่อีกคนนึงไม่ใส่ปรับคนไม่ใส่นะคะ
แต่ถ้ามาคนเดียวเขาก็อนุโลมนะคือเราขับอยู่คนเดียว
ไม่ได้มาใครมาด้วยเลยเขาอนุโลมไม่ต้องใส่ได้นะคะ
กรณีกรณีหนึ่งดราม่าชาวเน็ตค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยมีการแชร์ภาพใบสั่ง
ตำรวจสพบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปรับเงินห้าร้อยบาท
ข้อหาไม่สวมหน้ากาก แล้วทีนี้หลายคนก็เลยสงสัยนะคะ
นั่งอยู่ในรถยนต์ส่วนตัวไม่ใส่หน้ากากแบบนี้ถูกปรับด้วยเหรอ
เพราะเมื่อสักครู่เราก็เพิ่งบอกไปว่าถ้านั่งคนเดียวอนุโลมได้ไม่ต้องใส่
แต่จริงแล้วเขาบอกว่าใบสั่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ใน
ข้อหาไม่สวมหน้ากากตอนที่ขับรถนะคะเป็นข้อหาไม่สวมหน้ากากในตลาดสด
ในพื้นที่เทศบาลตำบลบางปะหันอำเภอบางปะหัน
คนถูกปรับทั้งสองรายเป็นลูกของเป็นลูกชายของนางวลีรัฐประสงค์เงิน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งในพื้นที่ตำบลบางนางร้าอำเภอบางปะหันค่ะ
ก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันน่ะนะคะ แต่จริงๆแล้วตอนลูกผู้ใหญ่บ้านขายของในตลาดสด
เขาก็ใส่หน้ากากแต่ถอดหน้ากากออกเฉพาะตอนกินข้าว
แต่อย่างไรก็ตามพอโดนปรับมาแล้วเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
ทางผู้ใหญ่ก็เลยพาลูกไปเสียค่าปรับไม่ทราบเหมือนกันว่าชาวเน็ตเนี่ย
เอาใบสั่งนี้ไปแชร์จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างได้ยังไงก็ยังงงอยู่
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ
ก็ชี้แจงกรณีใบสั่งค่าปรับไม่สวมหน้ากากอนามัยของสภ.บางปะหันที่แชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
บอกว่าผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่าพ่อค้าแม่ค้าขายกะทิในตลาดสดไม่ใส่หน้ากาก
ขัดกับคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จึงนำตัวมาส่งพนักงานสอบสวนให้เปรียบเทียบปรับ
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็เข้าใจค่ะ
ว่ามีอำนาจตามกฎหมายควบคุมโรคให้สามารถเปรียบเทียบปรับได้เอง
ก็เลยสั่งปรับไปห้าร้อยนะคะ
แต่ว่ากรณีนี้พนักงานสอบสวนต้องปรับในอัตราขั้นต่ำเป็นเงิน หกพัน บาทค่ะ
เพราะว่าตามกฎหมายควบคุมโรคติดต่อและตามประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัด
อัตราโทษปรับสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาท
ดังนั้นพนักงานสอบสวนไม่สามารถจะปรับเป็นเงินห้าร้อยบาทได้
ในกรณีนี้นะคะผู้ถูกกล่าวหาก็ขอให้พนักงานสอบสวนทำสำนวนส่งฟ้องศาลแขวง
เพื่อให้สารใช้ดุลพินิษฐ์ในการสั่งปรับแทน
ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาเชื่อว่าน่าจะปรับได้ต่ำกว่า หกพัน บาทค่ะ
ก็ได้ใช้อำนาจของผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคหนึ่งสั่งเพิกถอนการเสียค่าปรับ ห้าร้อย บาทไปแล้วนะคะ
ให้ส่งสารพิจารณาพร้อมตำหนิพนักงานสอบสวนที่ทำไปโดยพละการ
หลังจากนี้จะมีการกำชับไปยังตำรวจภูธรทั้งเก้าจังหวัดที่อยู่ในความรับผิดชอบ

คือมันเป็นมาตรการใหม่คำสั่งใหม่นะคะ
เรื่องของอัตราค่าปรับอะไรอาจจะยังสับสนกันอยู่
ทีนี้ประเด็นเรื่องที่ว่าแล้วถ้าเราขับรถอยู่คนเดียวแบบนี้ยังไงดี
ทีนี้ถ้าดูการตีความสมมุติว่าถ้าตีความตรงแบบตรงเป๊ะเลยนะคะ
จากคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย

เพราะมันคือการออกนอกเคหสถานคือออกนอกบ้าน
แต่ตำรวจเนี่ยเขาจะใช้ดุลยพินิษฐ
คือไม่ได้จะจ้องจับปรับผู้ที่ฝ่าฝืนไม่สวมหน้ากากอนามัยอย่างเดียว
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยประหลัดกรทมเองก็บอกว่า
ถ้าอยู่คนเดียวในรถของตัวเองเนี่ยอาจจะอนุโลมได้
แต่ถ้าสมมุติว่ามีจำนวนบุคคลในรถเกินกว่าหนึ่งคนเมื่อไหร่
ทุกคนในรถต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ
ค่ะ ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นเพื่อไปความปลอดภัยของทุกคนนะคะ